เพราะว่าอาจจะมีฝนตกหนักลมแรงในหลายพื้นที่

ที่ตลาดหน้าโรงพักโพธารามที่ราชบุรี
ลมมันแรงฝนก็ตกหนักจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โหต้องวิ่งหนีกันเลย

จนพัดโครงสร้างของตลาดเนี่ยนะฮะ

ทั้งร้านค้าหลังคาเสาโครงสร้าง
ของตลาดหน้าสถานีตำรวจภูทรโพธารามจังหวัดราชบุรี

สิ่งของแล้วก็ทรัพย์สินของพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย

เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น

ก็คือนายอัธพลรุนเจริญเนี่ย

จนถึงประมาณทุ่มเนี่ยโอ้โหตอนนั้นนะ
พ่อค้าแม่ค้าแทบจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ

แล้วก็ลมพายุพัดอย่างแรง
มีลมหมุนมันหมุนมันตีขึ้นอย่างแรง

หลังคาตลาดถล่มลงมาเลยนะฮะ
ดีที่ช่วงเกิดเหตุมีพ่อค้าแม่ค้าไม่กี่คนแล้ว
แต่ก็มีแม่ค้าบาดเจ็บที่หลัง
ตอนนั้นขยับตัวไม่ได้เลยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาถึงก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นบาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้ครับข้าวของได้รับความเสียหายอย่างหนักพอสมควร
แล้วก็รถยนต์ของพ่อค้าแม่ค้าสี่คัน
รถจักรยานยนต์อีกสองคันเสียหายนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะมีผู้บาดเจ็บถูกเหล็กทับที่หลัง
อย่างที่เมื่อกี้รายงานไปเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
แล้วก็มีที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองคน นะฮะ
แล้วก็ร้านค้าพังเสียหายจำนวนมากนะครับ
แล้วก็รถยนต์จักรยานยนต์อะไรที่ผมรายงานไป
รวมมูลค่าเกือบสิบล้านบาท
ล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าของตลาด
ได้จ้างช่างเข้ามารื้อถอนพวกซากประหลักหักพัง
โครงสร้างหลังคาตลาดที่มันตกหล่นลงมาแล้วนะครับ

สร้างหลังคาตลาดใหม่อย่างเร่งด่วนเลย
นี่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็ทีนี้ช่วงของการบรื้อถอนแบบนี้

ห้ามเข้าในพื้นที่เลยเพราะมันอันตราย

เพราะว่ายังมีบางส่วนที่ถ้ามันไม่เสียหายก็ต้องเก็บไป
มันเป็นอุปกรณ์ในการดำรงชีพในการค้าขายนะครับ

บอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่กับน้องรวม๓คน
อยู่ในร้านเลยอยู่ในแผงหมูเลย
ฝนตกรอบแรกเนี่ยนะครับ ก็ให้น้องเนี่ย ไปปิดประตูหน้าร้าน
เพราะลมมันแรงมากแต่ยังไม่ทันได้ล็อกประตูเลย
ลมมันมาเป็นแบบงวงช้างเห็นชัดเลย

จนพัดหลังคาล้มมาทับที่ร้าน
เพราะดีที่ทุกคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับ
เมื่อคืนตอนที่อยู่นี่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหม หนูอยู่ในร้านเลย หืม ตอนถล่มมาเหรอ สามคน ลองลองเล่าเล่า

มาประกาศติดไว้นะฮะถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายห้ามประชาชนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย

ก็บอกให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มีทรัพย์
สินเสียหายเนี่ยนะครับให้เดินทางไป
บันทึกประจำวันไว้ที่สพโพธารามเพื่อ